พบกับผมพีรวัตรอัธนาคหลังเคารพธงชาติ

พาคุณผู้ชมนั้นมาดูมาศึกษา
เพื่อให้หาได้ใช้เป็นแล้วก็เห็นทางรวยครับ
เปิดมาแบบนี้เห็นชัดเจนนะครับว่าวันนี้
ไฮไลท์ของข่าวเศรษฐกิจเราก็คือ
วันนี้เนี่ยผมมากับอีก แปด ชีวิตอยู่บนโต๊ะนี้นะครับ
อีกสักครู่หนึ่งจะคุยกันกับเจ้าของ
เป็นสายพีมีทั้งสายสีเข้มแล้วก็สายด่างด้วย

นอนเพราะว่าก่อนหน้านี้สัปดาห์ก่อนเองครับ
แต่จะทำอย่างไร วันนี้ครับทีมข่าวของเรารวบรวม
ซื้อก็ได้ขายจะคล่องตัวหรือเปล่า
เดี๋ยวไปติดตามพร้อมกันจากรายงานพิเศษโดยคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจครับ
สายพันธุ์ที่นิยมในไทยที่เจ้าของร้านตีราคาไว้ระดับหลักแสน

จะมีดำนิดหน่อยไม่เยอะมากข้างหลังก็มีจุด
อย่างต้นกล้าเขาก็จะกล้ามเขา
สวยค่ะมันเป็นสีทั้งสองก้ามของเขา

ในข้อนึงมันจะมีความแตกต่างไม่เหมือนกัน

มันจะมีเหมือนนอกคอกมาสักตัวนึงประมาณสี

เหมือนเป็นลายเหมือนวัวบ้างเหมือนปลาคาบ้าง
อะไรประมาณนี้ค่ะมันก็เลยมีมูลค่าแพงขึ้น

ปัจจุบันนิยมกันที่ความแตกต่างของลวดลาย
ยิ่งแปลกราคายิ่งพุ่งค่ะ
และอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ซื้อกับผู้ขาย
ในการตกลงราคากันด้วย
กุ้งเครฟิชสามารถทำเงินได้ตั้งแต่ระยะลงเดิน

สมมุติว่าลงเดิน
ว่าลงเดินตอนนี้ก็ราคาทั่วๆไปก็อยู่ สองร้อยห้าสิบ

พอขยับขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นไซส์นิ้ว
ไซส์นิ้วก็จะมีตั้งแต่ห้าร้อยขึ้นไปถึงหลักพัน
แล้วก็อีกทีหนึ่งก็จะเป็นสองนิ้วสองนิ้วครึ่ง

พวกนี้ก็จะอยู่ที่ถ้าทั่วไปก็จะประมาณหลักพันพันกว่าบาท
แต่ถ้าตัวแปลกๆหน่อยก็แล้วแต่ความพอใจอย่างที่บอก
อาจจะมีถึงตัวละหลักเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเนี่ยแล้วแต่

จะได้ความสวยงามสีสันความด่างมาจากพ่อพันธุ์
โดยผู้พอเลี้ยงจะต้องใช้จินตนาการและดวงค่ะ
ว่าลูกหลานของกุ้งที่ออกมาจะมีสีสันเป็นแบบไหน
หากซื้อเพื่อการลงทุนเมื่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ดี
ราคาตั้งต้นของลูกก็จะสูงตามไปด้วยค่ะ
ปัจจุบันกุ้งเครฟิชเป็นที่นิยม
ประชาชนให้ความสนใจซื้อไปเลี้ยงและต่อยอดเพาะพันธุ์
ยิ่งกระแสขายกุ้งได้ตัวละหนึ่งล้านบาทในช่วงที่ผ่านมา
ก็ยิ่งทำให้คนเห็นช่องทางทำเงินมากยิ่งขึ้น
เริ่มเลี้ยงตั้งแต่ตั้งแต่ตัวเล็กตัวลงเดิน
เพื่อที่จะดูพัฒนาการมันไปเรื่อยว่า
ตั้งแต่ลงเดินเฮ้ยเราเลี้ยงรอดไหม
พอเลี้ยงรอดแล้วสีมันจะออกมาเป็นยังไง

ผมคิดว่าผมน่าจะต่อยอดมันไป
เพราะว่าผมมองเห็นถึงความเป็นไปได้

เพราะว่าอย่างเราซื้อพ่อกับแม่มา
ตัวสองพัน สองตัวก็สี่พัน
แต่ลูกมันเราขายได้ลูกตัวละร้อย
แม่หนึ่งมีประมาณ หนึ่งถึงสามร้อย ตัว
ถ้าเราขายไปร้อยตัวเราก็ได้ละ
จากที่เลี้ยงเพื่อความสวยงามกลายเป็นกระแสยอดฮิต
จนเป็นธุรกิจที่ใครก็สามารถเข้าถึง
และหันมาจับการเลี้ยงกุ้งเครฟิชเป็นจำนวนมาก
หากใครที่สามารถพัฒนาสีสันและความแตกต่าง
ให้ตรงกับความต้องการของผู้เลี้ยงกุ้งสวยงามในเมืองไทยได้

สูงขึ้นเป็นหลักล้านได้เช่นกันค่ะ
เขมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวี รายงาน